ตอนนี้เราก็ยังรออยู่นะว่าถ้าเกิดว่ามีการปลดล็อกระยะที่สาม
ธุรกิจอะไรบ้างที่จะกลับมาดำเนินการได้
อย่างเรื่องโรงหนังนี่โอ้หลายคนก็รอคอยค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจประเภทที่คล้ายกันก็คือหนังกางแปลง

เพราะว่าชมรมหนังกางแปลงอีสานใต้เนี่ยเดือดร้อน
มีนาเมษาพฤษภาคือไม่ได้ออกไปฉายหนังกลางแปลงเลย
แล้วก็ใบจองต่างมันถูกยกเลิกหมดเลยคุณสุดสกุล
ไม่ได้ออกรถเลยนะฮะไม่ได้ไปตั้งจอที่ไหนเลยนะครับ
ใช่ค่ะบอกว่าตอนนี้ที่บอกว่าได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ
ถึงขั้นต้องขายของเก่ากินแล้วเลยอยากให้รัฐบาลเห็นใจ
อยากให้ธุรกิจประเภทหนังกางแปลง
กลับมาให้บริการได้มาฉายหนังได้ได้ไหม
เรื่องนี้ตัวแทนผู้ประกอบการหนังกางแปลง
จากจังหวัดสุรินบุรีรำแล้วก็ศรีสะเกด

เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีพิจารณา
ปลดล็อกกิจการประเภทฉายหนังกางแปลง
เพราะว่าได้รับผลกระทบหนักเหลือเกิน
หลังจากที่รัฐบาลสั่งปิดสถานบันเทิงสถานบริการโรงหนัง

ให้บริการมาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยสามเดือนแล้ว
ไม่มีงานเลยอะงานที่ถูกจองไว้ก็ยกเลิกทั้งหมดเลย
อย่างงานสงกรานที่ความจริงเขาจะมีการฉายหนังกลางแปลงใหญ่เลย
ในหลายพื้นที่ก็ถูกยกเลิกหมดเหมือนกัน
โดยประธานชมรมหนังกลางแปลงอีสานใต้อย่างคุณพงปรีชากิตติพันเม
ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้ผู้ประกอบการหนังกลางแปลงอีสานใต้เนี่ย
หยุดงานมาสามเดือนกว่าแล้วตังค์ก็ไม่มี

บางคนเนี่ยแทบล้มละลายต้องขายกิจการขายของเก่า
ขายเครื่องฉายหนังเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วตอนที่รัฐบาลประกาศมาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยนะ
บอกว่าเดี๋ยวสิบเจ็ดจะผ่อนคลายมาตรการผ่อนปรน
ให้กิจการประเภทอื่นสามารถเปิดให้บริการได้
ฟังรายชื่อทั้งหมดเลยไม่เห็นมีประเภทหนังกลางแปลงเลย
ทีนี้เขาก็เลยคิดว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทั้งที่หนังกางแปลงเนี่ยถ้าเกิดให้บริการ
มันสามารถป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้
และตัวผู้ประกอบการเองเขาก็มีมาตรการป้องกันเหมือนกัน
เอาฟังเสียงประธานชมรมหน่อยค่ะ ก็อยากขอร้องทางรัฐ นะทางรัฐนะถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านท่านประยุทธ์นะครับนะช่วย ช่วย ช่วยปลดล็อกให้พวกเราด้วยแต่ว่าหนังกลางแปลงเนี่ย จะฉายอยู่กลางทุ่งนา และอยู่ใน
เม็ดก็ลากยังได้แล้วเรามาตรการในหนังกางแปลงที่เรา
ถ้าเปิด เปิดเฟสสองเมื่อไหร่พวกเราก็จะมีมาตรการในการป้องกัน
คือจะเวลาฉายจะมีแอลกอฮอล์ให้เขาล้างมือแล้วมีแมสให้ใส่
นี่ประธานชมรมเขาบอกเลยนะว่ามันพื้นที่มันกว้างอะ
แล้วทำไมล่ะธุรกิจหนังกางแปลงถึงไม่สามารถดำเนินการต่อได้
ก็เลยบอกว่าอยากเรียกร้องละกันผ่านสื่อค่ะ
ขอให้นายกพิจารณาเรื่องของการปลดล็อก
ประเภทหนังกางแปลงในเฟสที่กำลังจะมาถึง
คือเฟสที่สามนี้ช่วงเดือนมิถุนายน
ถ้าเกิดว่าปลดล็อกได้เนี่ยก็น่าจะทำให้ผู้ประกอบการหนังกลางแปลง
มีการมีเขาเรียกว่าเป็นการต่อลมหายใจ
ให้เขาได้มีกินมีใช้ต่อไปนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วไง
คือถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยมันก็แน่นอนค่ะ
หนังกลางแปลงมันก็ฉายไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ครับ